คุณวรพรขับรถเนี่ยเคยเจอสัตว์อะไรตัดหน้ารถบ้างไหมครับ

ยังไม่เคยเจอพวกเต่าพวกหมาอะไรพวกนี้

คุณผู้ชมเคยโดนอะไรตัดหน้าบ้างครับ
ที่นี่ที่ฉะเชิงเทราเขาโดนไอ้ตัวนี้ตัดหน้าฮะ

นะคือไม่เชื่อสายตาคือถ้าถ้าอยู่บนถนน
คิดว่าเป็นตัวเงินตัวทองมากกว่านะ

แต่มันไม่น่าจะใช่นะหางอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว

ตัวตัวแบบ ขออภัยนะตัวโคตรใหญ่ ตัวใหญ่ ใหญ่มาก
คือยาวกว่าสองเมตรอะ ใช่ครับ แล้วเร็วด้วย อืม
เจ้าของคลิปเขาขับรถผ่านไปแถววัดสมานรัตนารามตะบนคลองจุกเชอ
อำเภอเมืองฉะเชิงเซาครับประมาณเที่ยงคืนได้
พอมาถึงจุดนี้เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มไอ้ตัวเงินตัวทองตัวเงินตัวทอง
พอเข้าไปใกล้พอไฟมันฉายฟ้าบก็ให้ปากอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว
คือเคยได้ยินแต่จราเข้ขวางคลอง
อันนี้ขวางถนน ไม่เคยไม่เคยเห็นขวางถนน
ชาวบ้านแจ้งกู้ภัยเลยครับพี่มาจับเลยมาจับเลย
แต่กู้ภัยบอกโอ้พี่ฝนมันตกหนักนะแล้วมืดด้วย
เดี๋ยวจะโดนงับหรือเปล่าเช้าดีกว่า
แต่ชาวบ้านบอกอย่าอย่ามาเช้ามาเดี๋ยวนี้นะครับ
มาช่วยกระจับให้ สบายใจเลยเนี่ยครับพี่ๆเขาก็จับได้เก่งมากฮะ จับได้แล้วเนี่ย
กู้ภัยมาก็มารับจราเข้ตัวนี้
แล้วก็ประสานประมงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
มารับจราเข้ไปดูแลต่อ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวสอบถามข้อมูลจากประมงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็ทราบว่าเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเคลื่อนย้ายจระเข้นะครับ
พักที่ศูนย์วิจัยแล้วก็พัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด
โดยจราเข้ตัวนี้เป็นจราเข้น้ำจืดอายุประมาณสี่ปี
แล้วก็น่าจะหลุดมาหลายปีแล้วคุณวรพร
เขาบอกว่าน่าจะหลุดตั้งแต่น้ำทุ่มใหญ่ปีห้าสี่นู่นน่ะ
โอ้โห อ่าแล้วมันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆไง
อยู่ในรุ่มน้ำบางประกงจำได้ไหมเราอ่านข่าวเนี่ย
ริมแม่น้ำบางประกงชายเลนบางประกงอะ

เรียกประมงจังหวัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
โอ้คืออย่างน้อยก็ยังดีตอนเจอเนี่ย

ก็ยังเรียกกู้ภัยมาตามจับได้ทัน ฮะ